ขอพรเรื่องของสุขภาพกันบ้าง

เป็นเรื่องของสุขภาพทางจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วย

เอามาจากเว็บไซต์ของทางไทยรัฐครับ

นี่คือเลยหลวงพ่อดำ
ที่วัดสมานรัตนาราม

ที่จำลองแบบมาจากนาลันทา

มาประดิษฐานประจำจังหวัดจังหวัดละหนึ่งองค์นะ
ทั้งนี้เนี่ยคนจะไปกราบไหว้และขอพร

เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง
หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่าง
วัดสมานรัตนารามฉะเชิงเศร้า
ที่มีรูปปั้นของพระพิคเนตใหญ่

อีกเรื่องหนึ่งไปขอพรเรื่องของสุขภาพได้ด้วย

หลวงพ่อเกษรวัดโสธรวรารามวรวิหาร

หลวงพ่อเกษรนะครับเป็นพระบริวารของหลวงพ่อโสธร

หลวงพ่อเกษรเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก
ที่มีพุทธศิลป์แบบเขมรครับ
ทำมาจากศิลาหรือว่าหินนี่แหละ

สันนิษฐานว่าหล่อขึ้นประมาณปลายรัชกาลที่ห้า

ซึ่งประชาชนที่หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย
จะพากันนำสิ่งของมาถวาย
ซึ่งก็มีทั้งน้ำมะพร้าวอ่อน
แล้วก็จีบหมากพลูทั้งหมดเก้าคำ

เอาล่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับลอง
ลองไปกราบไหว้ขอพรพระหมอดูนะครับ

ไปที่วัดจันทรังศรีจังหวัดอ่างทอง
หลวงพ่อสดหลวงพ่อโยกศักดิ์สิทธิ์มาก
หล่อหลวงพ่อสดจันทสโรนะคะ
เป็นรูปหล่อโลหะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลย

โดยมีหน้าตักกว้าง หก เมตร เก้า นิ้ว

ถ้าหากใครได้ไปกราบไหว้หลวงพ่อสดนะคะ
ท่านก็จะประทานพรเรื่องของสุขภาพ
ภัยไข้เจ็บและเงินทองมาให้

เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางสมาธิค่ะ
ศิลปะแบบอายุทยาตอนปลายอายุราวสามร้อยปีนะคะ
ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์

พระพุทธรูปนี้นะคะสามารถโยกไปโยกมาได้
เขาก็เลยเรียกกันว่าหลวงพ่อโยก
ว่ากันว่าถ้าเกิดใครได้ไปกราบไหว้ท่านแล้ว
ไร้โรคไร้ภัยเลยแหละ

คือพระปางพยาบาลวัดขนอนเหนืออายุทยาค่ะ

โดยมีพระภิกษุอาภาษณ์นอนที่ตัก
มือขวาประคองศีรษะไว้ส่วนมือซ้ายเนี่ยก็จับที่ท้องของพระที่อาภาษณ์ชาวบ้าน
ก็เลยเชื่อว่าถ้ามากราบไหว้ขอพรก็จะช่วยเรื่องของโรคภัยได้

ก็แนะนำกันไปทั้งสี่ที่นี้เลยค่ะ
เขาบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐนะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ได้สถานที่กันไปแล้วนะ
จะไปทำบงทำบุญขอพงขอพรเรื่องของสุขภาพก็ไปกันได้
หรือจะไปทำบงทำบุญขอพรเรื่องของโชคลาภก็ขอให้สมหวังกัน